เอาคุณผู้ชมคะคือมีการนำเสนอข่าวไป
หลังจากที่เขาบอกว่าเกิดเหตุที่จังหวัดลำปางใช่ไหม
ผู้ชายเนี่ยพยายามคนหนึ่ง มันไม่ได้ประสงค์ดีแน่นอนอะ
เพราะเหมือนขี่รถไปที่บริเวณเหมือนหอพักของนักศึกษาหญิง
แล้วมีลักษณะเหมือนเข้าไปลวนลามแล้วเข้าไปกอดเขาคุณเห็นไหม
เข้าไปชาร์จดึง แบบนั้นเลยแบบนั้นเลย
แล้วจริงในวันเดียวกันเกิดขึ้นสองเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
น่ากลัวมากคนที่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาตกใจกันหมดแล้วค่ะ

ถ้าย้อนกลับไปอันนี้คือช่วงของเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที

หอพักหญิงในตะมนต์พระบาทที่อำเภอเมืองลำปาง
ผู้ชายคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ตามนักศึกษาสาว

นักศึกษากำลังเดินเข้าประตูหอพัก
แล้วเธอก็เลยส่งเสียงร้องกรี๊ดขอให้คนช่วย
คนก่อเหตุก็เลยวิ่งขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
มีผู้ชายคนหนึ่งพยายามช่วยไล่ตามนะคะ

แต่ผู้ชายที่ก่อเหตุก็ยังหนีไปได้

อันนี้ตอนโดนฟาดไปแล้วมีคนมาช่วยเห็นไหมอ่า
อีกคลิปหนึ่งตามมาแต่ตอนนี้เป็นตอนดึกแล้ว

อันนี้เกิดขึ้นที่บริเวณอำเภอกเกาะคาค่ะ
ที่บ้านวังพร้าวที่จังหวัดลำปางเหมือนกันนั่นแหละ

คุณผู้ชมสังเกตนะและผู้ชายคนนี้ขี่ตามคู่มา
ขี่ตามคู่มาแล้วบอกให้ผู้หญิงคนนี้หยุดรถ

คุณผู้ชมดูจังหวะท่าทีนะเขาทำอะไร
บิดกุญแจรถของเธอ ดึงกุญแจออก
ผู้หญิงรู้แล้วท่าไม่ดีตะโกนกรี๊ดร้องให้คนช่วย
และคนก่อเหตุมันพยายามจะขึ้นไปขี่ซ้อนท้ายรถของเธอ

เป็นสิ่งที่จะทำให้ช่วยเธอเธอกรี๊ดอย่างเดียว

กรี๊ดคนก่อเหตุมันดังแล้วไงเสียงเริ่มดังใช่ไหม
มันรู้แล้วว่าท่าไม่ดีสุดท้ายมันเลยเอากุญแจรถอะ
วางไว้บนเบาะรถแล้วก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองหนีไป
โอ้โหคุณผู้ชมคะคลิปสองเหตุการณ์นี้
คนเอาไปแชร์กันเต็มแล้วเอาไปเตือนภายในโซเชียลเลยนะคะ

ทีนี้เย็นเมื่อวานนี้สรุปจับได้แล้วคุณคิง
ตำรวจสพเมืองยาวค่ะโอ้ยทำงานได้รวดเร็วมาก
นายคนนี้คือนายสุบินนวลสมหรือนายอ๋ออายุสามสิบปี
สีน้ำเงินเทาที่เจ้าตัวเองก็ขี่มอเตอร์ไซคันนี้
เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ไปขโมยมาเหมือนกัน
ขโมยมาจากนางสุมาลีตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบหกมกราคม
แล้วขี่รถไปตระเวนก่อเหตุโอ้โห
เจ้าตัวเนี่ยยังพูดจาไม่รู้เรื่องให้การวดวงนะคะ
แล้วอ้างว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ป่วยจิตเวท
ผู้หญิงที่เข้าไปกอดเป็นแฟนสาวผมเอง
ตำรวจบอกยังไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน

คือเขาก็ดูเหมือนยังจะพูดจาอะไรวกวนให้การไม่ค่อยรู้เรื่อง
แล้วก็อย่างที่บอกแล้วเขาก็บอกว่าคนที่เข้าไปกอดน้องนักศึกษาคนนั้นเป็นแฟนเขา
ทีนี้ตำรวจแน่นอนว่าแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเคหสถานเวลากลางคืนนะคะ
คดีอื่นที่เป็นเรื่องของการลวนลามผู้หญิงเนี่ยทั้งสองคน
ในท้องที่นะคะสพเขลางนครแล้วก็มีสพเกาะคา
ตอนนี้เดี๋ยวจะอายัดตัวในอ๋อเอาไว้ก่อนจะสอบสวนดำเนินคดี
เข้าข่ายการกระทำความผิดข้อหาอาณาจารย์
ข่มข่มขืนใจคืนข่มใจนะคุณผู้ชมเป็นลักษณะข่มขืนใจผู้อื่น
แล้วก็แน่นอนว่าแบบนี้เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบเพราะเขาอ้างใช่ไหมว่า
นักศึกษาที่เขาไปกอดเป็นแฟนเขา
น่ากลัวมากนะครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ น่ากลัวจริงค่ะ